เอาไปดูซิว่าไอ้ปลาตัวนี้มันเป็นปลาซอมบี้ปลาผีหรือเปล่า
มันเหลือครึ่งตัวแค่ช่วงหัวกับช่วงตัวมันนิดนึงไอ้ส่วนท้ายมันหายไป
แต่มันไม่ตายมันยังดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กพงาบพงาบตาเหลือกอยู่เลยเอาไปดูครับ
เราพบปลาขาวตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอาการค่อนข้างหนักนะครับผม
ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะครับปลายังไม่ตายนะครับตัวนี้
ยังดิ้นอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าครึ่งตัวเนี่ยเขาโดนอะไรมานะครับ
โอ๊ยไปกัดกับหมาที่ไหนมาไอ้ลูกโอ้โหเละหมดนะครับ
สงสัยจะชะโด เออมันยังไม่ตายอะเฮ้ย
แต่เดี๋ยวมันคงจะตายแล้วมั้งเหลือแค่นี้แล้วอะ มันเป็นซอมบี้เหรอ
ยังดิ้นพงาบพงาบยังยังจะว่ายน้ำอยู่อีกนะยังตัว
บิดไปบิดมาได้อยู่เออปลาเขาปลาเขานะฮะนักตกปลาเขาไปเจอ
ถ่ายคลิปนี้มีคนดูสองล้านกว่าวิวนะนี่ไม่รู้มันไปกัดกับใครมา
ปลาชะโดกัดมันหรือเปล่าเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันไปนะฮะ
ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องแบบเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่า
ปลาใหญ่กินปลาเล็กหรืออย่างไรนะฮะแต่มันก็แปลกทำไมมันยังไม่ตาย
หนุ่มนักตกปลาคนนี้เขาก็เลยเอามาถ่ายคลิปทีมข่าวก็ถามเข้าไปว่า
นานไหมพี่กว่าไอ้ปลาตัวนี้มันจะตายอะนะเขาก็ตอบว่าเฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้เกือบครึ่งชั่วโมงนะที่มันไม่ตายเนี่ยนะฮะ
ส่วนเมื่อปลาเขามันตายแล้วมันทำอะไรต่อ
นักตกปลาเขาเฉลยให้ครับ ปลายังไม่ตายนะครับตัวนี้ ยังดิ้นอยู่นะครับ
คลิปปลาเขาที่โดนปลาชะโดกัดเมื่อวานนะครับ ได้เผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีคนถามว่าอาการน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ
น้องตายแล้วนะครับผม ซึ่งก็ จะอยู่ในภาชนะแบบนี้เลยนะครับผม
การตายของน้องจะไม่สูญเปล่านะครับ เราตักเนื้อน้องขึ้นมานะครับผมนี่
นี่เลยนะครับ อืม อืม อร่อย
เอาเป็นอย่างนี้ไปแล้วเหรอ ปลาเขา แต่คือ เป็นอาหาร ของพี่ เขา ซะแล้วคลิปปลาเค้าที่โดนไก่ชะโดกัดเมื่อ วานนะครั
ปลาเขาแต่เป็นอาหารของเราบอกอย่างนี้นะ
สุดท้ายการตายของ เขาไม่สูญเปล่าเพราะ ว่าเป็นอาหารอยู่ ในชาม เรียบร้อย ว่า อาการ น้อง เป็นยังไงบ้างนะครับสองสาม เดือนนะครับ
อร่อยซะอย่างนั้น โอ้ยแกงหน่อไม้ซะด้วยน่ากิน
ใช่เขาบอกว่าปลาเขามันมีราคาพี่เบิร์ตมันขายในตลาดกิโลกรัมเป็นร้อยเหมือนกันนะ
เขาไปทำต้มยำใส่หน่อไม้ดอง
บอกรสชาติอร่อย มากนะสุดท้าย มันเจอปลาชะโดเนี่ย นี่ นี่นะ นะครับ
กัดทะเลาะกันแล้วมันกัดกินนะเนอะเหลือครึ่งตัวมันก็เลยยังไม่ตาย
แต่ว่าหลังจากนั้นหลังจากถ่ายคลิปไปครึ่งชั่วโมงมันก็ตาย
ก็เลยเอามาทำเป็นต้มยำกินซะ
พี่หลอกผมนะผมสามคนตั้งใจดูจะตายนะว่าเออมันเป็นยังไง
สุดท้ายตอนจบ อิ่ม ท้อง เลยมากิน ยั่ว เราอีก